แต่คุณผู้ชมคะคนก็ไปโยงกัน

ไม่ถูกไม่ใช่นะคะไปฟังโตโน่เลยค่ะ
ผมไม่ได้มองว่าผมไปช่วยงานของใครครับ
ผมมองว่ามันเป็นการไปช่วยงานไปช่วยคนไทยครับ
อยากจะให้เราไปร่วมไปช่วยอะไรถ้าคิวเราได้
แล้วเราเข้าใจในสิ่งที่เราจะไปทำจริง
ผมยินดีที่จะไปช่วยไม่ว่าจะเป็นใคร
สำหรับตัวผมเองแล้วผมไม่ได้วัดว่า

ผมมองจากจากตัวผมเองถ้าอะไรที่มันดีกับชาติบ้านเมือง
อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมือง
แล้วเราสามารถทำได้ เราจะร
มันจะเป็นเครื่องมือของการเมืองไหมอะไรอย่างนี้
ผมผมไม่ได้มองอย่างนั้น
ถ้ากล้าเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องจริง

จริงจังกันแล้วนะพี่โตโน่จริงจังแล้วนะ

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็คือไปสร้างความสุข
คอนเสิร์ตให้ผู้ต้องขังได้ฟังกันถึงเรือนจำเลยนะคะ
ถือว่าเป็นการทำความดีที่สำคัญหลายคนยังไม่รู้
ช่วงที่พี่โตโน่ออกมารับงานคนเดียวแยกเดี่ยวค่ะ
เขาแบ่งเงินส่วนตัวให้กับคนที่เหลือในวงด้วย

คนขอนแก่นเนี่ยดีด้วยล่อด้วย

เป็นคอนเสิร์ตที่ดีที่สุดในชีวิตคอนเสิร์ตหนึ่งเลยนะ
ทำให้ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้ง ผู้ต้องขังเขา ได้ผ่อนคลายบ้าง
แล้วเราช่วยเหลือเราดูแลอะไรเพื่อนเราได้ดูแลพี่น้องอะไรเราได้เราก็ทำ
ผมก็คงไม่ภูมิใจหรอกถ้าผมจะยืนอยู่บนเวทีคนเดียว
ผมอยากให้เพื่อนผม เล่นดนตรีกับผม
เข้าใจเลยนะเวลาศิลปินมาเป็นวงแล้ว

ค่ะนะคะโตโน่ใจจริงค่ะ